ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อยังอยู่ที่เรื่องของการเมือง
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงของโค้งสุดท้าย
ก่อนไปถึงวันลงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
ตอนนี้แต่ละฝ่ายเริ่มออกมาแสดงท่าทีมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ขณะที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและสนชเร่งลงพื้นที่
ไปสร้างความเข้าใจแล้วก็ไปร่วมลนลงให้ประชาชนนั้นออกมาใช้สิทธิ์

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าไม่มีใครสามารถไปคาดเดาของกลุ่มพลังเงียบได้
คนกลุ่มนี้เขาไปให้ข้อมูลกับสำนักโพลต่างว่าเขายังไม่ตัดสินใจ
ว่าจะเดินเข้าไปกาว่าจะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
ความเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงโค้งสุดท้ายของประชามติดูเข้มข้นขึ้นนะคะพี่ธง
ทั้งเรื่องใต้ดินก็มีการถูกนำตัวไปอยู่ที่มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด แล้ว
บนดินก็มีการเคลื่อนไหวแสดงตัวชัดเจนแล้วล่ะว่าจะไม่

ทั้งหมดทั้งสองกริยานี้ค่ะ มันจะส่งผลยังไงกับคะแนนที่จะออกมาไหมคะพี่ธง
เป็นธรรมดาครับของการแข่งขันทุกอย่างเนี่ย
โค้งสุดท้ายย่อมเร้าใจเป็นธรรมดานะครับ
การคัดค้านรัฐธรรมนูญ คัดค้านโดยส่วนตัวเนี่ยไม่มีปัญหาไม่น่าจะผิดกฎหมายอะไร นะครับอือฮึ
แต่คัดค้านแล้ว ชักชวนคนอื่น ก็กฎหมายก็ระบุว่าผิด
เช่นเดียวกับการสนับสนุน นะครับ ค่ะ
การประกาศตัวเห็นชอบ ของดี ไม่ผิด
แต่ถ้าชักชวนกันไปก็น่าจะผิด
ถ้าเอาผิดคนชักชวนไป โหวตโน
พี่โมดคะ การแสดงออกของของกลุ่มคนทั้งทั้งสองกลุ่มเนี่ย
มันแตกต่างกันยังไงในสายตาพี่โมดเหมือนหรือต่างกันยังไง

แม้ว่าทั้งสองฝ่ายทั้งสองกลุ่มที่ออกมาเนี่ยนะเด่นๆเนี่ย
ทั้งจากทางเชียงใหม่ทาง คุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับ
เป้าหมายอันเดียวกัน นะครับคือไม่รับนะฮะ
แต่ทางนู้นเนี่ยได้มีการเผยแพร่มีอะไรมี กับวิธีมีขบวนการมี
เรียกว่าพิมพ์เป็นเอกสารเลยนะครับ ถึงเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ผิดนะฮะ ค่ะ
คุณจะจับเขาเนี่ยขอหลักฐานขอว่าเขาผิดตรงไหนช่วยอธิบายด้วยอะไรด้วย เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้อ่าฮะ
ถึงเวลาเขาคงจะอธิบายชี้แจงกันเพราะ เอามาขนาดนี้เนี่ยก็คงต้องชี้ว่ามันต้องมีมูลนะครับ ค่ะ
ผมมองว่าเหลือสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย มันเห็นก็ชัดเจนแล้ว
จุดยืนของฝ่าย พรรคการเมืองกับจุดยืนของทหาร นะครับ
ส่วนประชาชนคนดูก็จะไปแสดงจุดยืน ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม นะครับ

โดยปกติ ที่ผ่านๆมา เลือกตั้งทุกครั้ง นะครับ
พรรคการเมืองเขามีฐาน พรรคการเมืองมีแฟนคลับ นะครับ ค่ะ
เมื่อพักการเมืองเนี่ย เห็นสอดคล้องกันไปว่าไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ผลก็น่าจะออกมาว่าคงผ่านยาก
แต่จะผ่านหรือไม่ผ่านมันจะเป็นปรากฏการณ์ชี้วัด ว่า วิกฤตประเทศไทยที่ผ่านมานะครับ
มันเปลี่ยนความรู้สึก หรือเปลี่ยนวัฒนธรรมการลงคะแนน เลือกรัฐธรรมนูญ เลือกอนาคตของประเทศ เลือกที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือเลือกหลักการก่อตำรากอดหลักการไว้ นั่นไปเหมือนเดิม
ออกมาแล้วมันจะเป็น เหลี่ยมอำนาจพลิกต่อไปยังไง รัฐธรรมนูญที่เรียกว่า ให้ท่านประยุทธ์เนี่ย
คุณพิสิทธิ์และท่านประยุทธ์เนี่ยนะใช้ฉบับปี ห้าสิบ มาเป็นตัวแบบ
แล้วก็ร่างขึ้นมาหลังจากประชามติไม่ผ่านสมมุติว่าไม่ผ่านนะครับ อ่าฮะ
ตรงนั้นเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าคสช.หรือว่าพลเอกประยุทธ์จะเอาอย่างไร
เพราะว่ามันจะฝืนประชามติก็ยากสมมุติถ้าไม่ผ่านนะครับ
สมมติฐานว่าไม่ผ่านแต่ว่ามันก็มีตัวแปรอยู่อีก
ในประชามติที่อาจจะไม่ผ่านนั้น เปอร์เซ็นต์ผู้ไปใช้สิทธิ์ มีมากน้อยแค่ไหน นะครับ อ่า อืม
ถ้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเสียงไม่เห็นชอบมากกว่า ห้าสิบ
ของผู้มีสิทธิ์ห้าสิบล้านคนเนี่ย ตรงนั้นน่าคิด
ขอสชไม่มีทางที่จะฝืน การตัดสินของประชาชนได้เลย
ปฏิกิริยาของทั้งสองสองฝ่าย
ทั้งฝ่ายที่ถูกจับกุมกับฝ่ายที่ออกมาแสดงตัว
ยืนยันว่าว่ารับหรือไม่รับ
มันจะเป็นตัวเร่งให้คนออกมาใช้สิทธิ์กันมากขึ้นไหมคะพี่?
ช่วยได้ไหมคะ มันมัน

ประชาชนแต่ละคนเขามีความรู้สึกยังไง
ว่าเขาควรจะออกไปใช้หรือไม่ใช้สิทธิ์อย่างนี้นะ
แต่ว่าเพราะว่าวันที่ปัญหารัฐมนูลเนี่ย โดยสาระจริงๆเนี่ย
มันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอะไรเป็นเรื่องหลัก

แต่สู้กันโดยต่างฝ่ายต่างก็ใช้วิชาต่างกัน
ใช้วิชาเทพ ใช้หลักการนะแล้วก็หยิบอะไรที่มัน ไอ้ประเด็นที่มันรู้สึกว่า
จะเข้า เข้าถึง ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย อย่างกรณีจำนำข้าว ค่ะ อ่า
นี่มันไม่ใช่หรอกแต่ว่าลีลาวาธกรรมเนี่ยมันมันชวนให้จูงใจ
จูงใจให้ ไปรับ นะเออแล้วก็ มืออาชีพมืออาชีพ มืออาชีพ อีกฝ่ายหนึ่งทำไม่ได้เหรอ
แต่อีกฝ่ายเนี่ย เป็นฝ่ายที่ ถนัดในวิชามารมาตลอด อืม

หรือว่าเขาเขาพยายามจะเทพแล้วมันมันถูกสกัด เห็น
ไม่ใช่ เพราะว่าเขาเคยใช้วิธีอย่างนี้มาตลอด
แสดงว่าคราวนี้ทหารเจอทั้งมารทั้งเทพ
ผสมกันผสมกัน สองเด้งเลย
เหนื่อยเหมือนกัน ปวดหัว ประยุทธ์ปวดหัวโอเค
แน่นอนอะไอ้ไอ้ไอ้ฝ่ายที่ใช้วิชามารเนี่ยนะ เขาก็ต้องทำ
จริงเขาก็มาถึงตรงนี้เขาทะลุเป้านะ
เราต้องยอมรับว่ามันมีอิทธิพล แม้แต่ใช้วิธีอะไร อืม

เขาก็ได้ผลอย่างน้อยก็
เครือข่ายและผู้สนับสนุนเขาเนี่ย มีมาละแน่นอนเลย นะ ค่ะ
แล้วทีนี้มันก็จะไปบวกกับของประชาธิปัตย์เนี่ย
แม้แต่ในพรรคนี่มันยัง เขย่ากัน อยู่นะมันยังไม่มันยังไม่เป็นเอกภาพสวน ทางค่ะ
แต่อย่างน้อยก็ได้สักครึ่งหนึ่ง
แล้วก็ แล้วคนที่สนับสนุนเขาแต่ละภาคเนี่ย มันก็จะต่างกันนะ เออ ค่ะ
แต่ว่าถ้าโดยรวมภาพรวมของคุณอภิษฎออกมา
มันมีน้ำหนัก น้ำหนัก พอสมควรแหละ

ใช่ค่ะ อะไรที่จะเป็นตัวแปรให้คสช.ต้องชั่งน้ำหนักมากที่สุด
ระหว่างถ้าออกมาแบบถล่มทลายกับออกมาไม่ถึงครึ่ง
คือถ้าหากว่าผลประชามติเนี่ยคนไปใช้สิทธิ์มาก
แล้วก็แพ้ชนะห่างกันถล่มทลาย
รับด้วยจำนวนมากมายมหาศาล คสช.ค่ะ อ่าก็ยืดอกเดินหน้า
จัดการเลือกตั้ง ตามกรรมวิธีในรัฐธรรมนูญและก็ครองอำนาจต่ออีกนิดหน่อย ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าหนึ่งคนไปใช้สิทธิ์ไม่ถึงครึ่งถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผลการจะออกมารับหรือไม่รับแตกต่างกันเอาว่าไม่ไม่เกินล้านเสียง
อันนี้คสช.ก็ต้องคิดหนักไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ
ถ้าผ่านก็จะไปใช้อำนาจครอบจักรวาลเหมือนเดิมก็ลำบากนะ
เพราะว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ย คือพลัง เงียบที่ น่ากลัว นะครับ ทำไมถึงไม่ออก อืม ค่ะ
ฉะนั้น ไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาใช้สิทธิ์แล้วก็มีผลแตกต่างกันนิดเดียวเนี่ย
ถ้าไม่ผ่าน คุณประยุทธ์ก็ต้องคิดเหมือนกันว่า
จะร่างรัฐธรรมนูลในลักษณะไหนนะครับ จะออกมาใช้
ผมกลับมองว่าที่จริงถ้าหากว่าเกิดไม่ผ่าน
คุณประยุทธ์น่าจะใช้วิธี แก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนี่แหละ
ให้มีการเลือกตั้ง ยังไม่ต้องมีรัฐธรรมนูลถาวรหรอก
แล้วให้สวแต่งตั้งกับสสเลือกตั้งเนี่ย มารวมกันทำรัฐธรรมนูญใหม่
น่าจะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ
แล้วถ้ามาแบบถล่มทลายแล้วไม่ผ่านนะคะ

บ๊ายบายเลยคะอ่า ก็ นับถอยหลังไงฮะ

เพราะว่าต้องอยู่ทำหน้าที่ เพื่อจัดเลือกตั้งต่อไป
แต่ว่าหน้าที่ที่จะทำหลังจากที่ ประชาชนแสดงประชามติถล่มทลายว่าไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
การทำหน้าที่หลังจากนั้นเนี่ยไม่ง่าย
แล้วก็จะฝืนกระแส ของฝ่ายประชาธิปไตยลำบาก นะฮะ
อันนี้ก็ เรียกว่า ประชาชนเลือกที่จะ ยึดมั่นในหลักการ
ในการแก้ไขปัญหาประเทศ
เหมือนคุณอภิษฎกับคุณชวน นะฮะ
แต่ถ้าออกมาน้อยอย่างมีนัยยะอย่างที่คุณนงชัยว่าเนี่ย
ว่าใช้สิทธิ์ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
และผลแตกต่างระหว่างรับกับไม่รับเนี่ยไม่แตกต่างกันมาก
ตรงนี้มันก็ส่อนัยยะ ที่คอสชจะเอาไปอ้างได้ว่า
ประชาชนต้องการให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยไม่ตึงหลักการ
ทำให้ผ่านวิกฤตเฉพาะหน้าเปลี่ยนผ่านไปได้ก่อน
สักห้าปีอะไรตามบทเฉพาะการนั้นก็ยังคงต้องอยู่ นะฮะ
แล้ว ค่อยไปเข้าสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์กันในอนาคตต่อไป

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดู ผล วันที่เจ็ดสิงหาคม
ทั้งหมดนี้มันจะสรุปได้ไหมว่า
ในผลที่มาลงกาคะแนนเนี่ยค่ะ
มันมาจากอ่านรัฐธรรมนูลหรือเชื่อผู้นำของตัวเอง

จากโพลต่างที่ออกมาเนี่ยนะฮะ
มีอยู่ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ตัดสินใจ
เรียกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชี้ขาดได้เลยว่าใครเนี่ยนะฮะ

กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่เนี่ยนะฮะ ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรเนี่ยนะครับค่ะ
ผลออกมาปุ๊บเนี่ยเกิดถ้าว่าเออไม่รับนะ อ่า
ก็ ว่ากันใหม่มาลากกันใหม่อะไรกันใหม่
ที่คุณท่านนายกเองก็บอกก็จะหาดีๆมาช่วยกันร่าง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
หมดว่า มัน ไม่ อะไรแบบไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ได้ดัง ไม่โปร่งใส
ไม่โปร่งใสต่างประเทศก็ท้วงติงมาจนถึงวันนี้นะฮะ
ก็ยังออกมาอยู่อย่างนี้หมดนะว่าไม่ขาด
การแสดงความคิดเห็นต่างไม่เปิดกว้างซึ่งนั้น

อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์มาโจมตีนะครับ
อันนี้เนี่ยก็เป็น ก็คิดว่าคงจะเป็นเรื่อง ที่ท่านนายกบอกอยากจะให้พูดให้มากขึ้นผมก็คิดว่า
เออในเหลือ อีกเจ็ดวัน เนี่ย เจ็ดวันเนี่ยผมว่าถ้าปล่อยให้เต็มที่เนี่ยนะ ทันไหมทันไหมคะ
มันก็ลืมมันเก่าได้นะคนไทยชอบของใหม่ๆใหม่ๆสดๆจริงๆเนี่ยโอเคหมดนะครับ
มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยผ่านไม่ผ่านอะไรเนี่ยนะ
มันเป็นเรื่องที่คอสชต้องคิดหนัก คิดหนักมาก
คิดหนักมากกว่าที่ผ่านมาที่คิดว่ามันง่ายนะ มันไม่ ง่ายละ อือ ฮึ
เพราะว่ามันมันมีมันเห็นแล้ว เป็นการต่อสู้ทางการเมือง ที่เข้มข้นขึ้น
ที่บอกว่าถ้าไม่ผ่านแล้วร่างอะไรก็ได้
นึกว่าพิธีกรรมนี้จะง่าย
เพราะว่ามันเห็นแล้ว อย่างน้อยสองพรรคใหญ่เนี่ยเขาไม่เอาแล้ว
ไม่ครึ่งใบก็ไม่เอาแล้วเขาต้องเอามากกว่านั้นละ
ค่อนใบอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยแล้วก็
แล้วก็ไอ้บ้านเมืองที่มันจะเดินต่อไปอย่างไรเนี่ยมัน
มันก็น่าห่วงเหมือนกันนะ พูดจริงๆอะ ค่ะ
เพราะว่าคอสช วันนี้ มันลงหลังเสือไม่เหมือนก่อนแล้วนะ อืม
แม่งมารอกันเต็มหมดแล้วใช่ไหม พลาดพวกก็เสร็จเลย

คิดว่าเขาจะต้องมีท่าทีที่อ่อนลง
เราก็ต้องคุยกัน มันไม่มีทาง เอาละ
เหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์กรทเขาก็มีเวลาที่จะ โน้มน้าวประชาชน
หลังประชามติเนี่ยน่าจะมีคำว่าแพะเพื่อชาติ
หรือไม่ก็ปรองดองร่างรัฐมนูลเพื่อชาติ
ผมขอฝากไว้ โอเค
โปรดติดตามตอนต่อไป